ใครที่ชื่นชอบเมนูพวกแบบขนมใส่ไส้ขนมไทยอย่างนี้นะ
แนะนำเลยไปที่จังหวัดสุโขทัยร้านนี้
ขายมานานกว่าสี่สิบปีแล้วเขามีเคล็ดลับทีเด็ดเนี่ย
อยู่ที่ว่าเขาใช้มะพร้าวน้ำหอมมาทำเป็นไส้ขนม
มันก็จะเป็นแบบกลิ่นหอมอ่อนแล้วก็มะพร้าวจะไม่แข็งจนเกินไปนะคะ
พาไปดูกันให้ถึงบ้านเลยคุณผู้ชมค่ะแม่ค้าคนเก่งก็คือป้ามะลิแตงสุวรรณอายุหกสิบปี
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าป้าแจ้ว อาศัยอยู่ในอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะคะ
ซึ่งป้าแจ้วก็จะมีผู้ช่วยคนสำคัญก็คือคุณสามีนี่แหละค่ะ
แจ้วบอกว่ายึดอาชีพขายขนมใส่ไส้แบบนี้มานานกว่าสี่สิบปีแล้วค่ะ
ขายมาตั้งแต่ห่อละ ห้าสิบ สตางค์จนตอนนี้ราคาห่อละ สาม บาท เจ็ดห่อ
ซึ่งขนมใส่ไส้ของป้าแจ้วจะพิเศษกว่าคนอื่นตรงที่
ใช้มะพร้าวน้ำหอมเป็นไส้เท่านั้น
เน้นๆเลยคุณดูไส้เป็นภาพประกอบไปด้วยนะคะครับ ข้างในเป็นที่ว่าห่อนี่เป็นข้าวเหนียวข้างนอกข้าวเจ้า อืมขั้นตอนทำยังไง ก็ข้าวเจ้าก็คั้นกะทิแล้วก็ไปกวน อืมเราไส้

มะพร้าวอะไรทำ มะพร้าวอ่อนมะพร้าวน้ำหอมไง ทำวันก็เกือบห้าร้อย วันหนึ่งทำเยอะไหม ห้าร้อยห่อ โอ้ขายดีมากวันหนึ่งเป็นห้าร้อยห่อเลยนะคะคุณผู้ชม
ที่สำคัญอีกหนึ่งเคล็ดลับขอบอกนิดนึง
คือคุณป้าเนี่ยเขานึ่งด้วยเตาฟืนเตาถ่าน
มันก็จะทำให้ขนมใส่ไส้มีกลิ่นหอมอ่อนออกมาด้วยนะคะ
เด็ดหอมฟินแบบนี้ตามไปชิมกันได้เลยคุณผู้ชม

สิบบาทนะจ๊ะ เนี่ยแหละเงินเดือนออกก็ซื้อของกินได้เยอะหน่อย ถูกมากนะ
แล้วเราพาไปชิมแต่ละที่นะครับบอกเลยว่า

ใช่ราคาไม่แพงด้วยและแถมอร้อยโอ้โหป้าแจ้ว
เนี่ยคุณชนะบอกว่าคุณชอบทานมากขนมใส่ไส้
ขอป้าแจ้วเลย เอาเหรอ ขอไม่ได้ดิต้องซื้อ

ขอซื้อไงขอซื้อไปนะคะ เจอกันเจอกัน
สุโขทัยใช่ไหม ใช่ค่ะเดี๋ยวได้มีโอกาสไปชิมกันนะคะ